มีเด็กปห้านะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเก้าคนครับ

ไปจับสายยางเดินต่อกัน

ปรากฏว่าตรงนั้นเป็นร่องน้ำลึก

ใต้น้ำผู้ใหญ่บอกว่าเป็นแนวตัดเลย
และทีนี้ร่องน้ำตรงนี้มันลึกสามเมตร
เด็กจมน้ำจนเสียชีวิตสี่รายคุณ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะฮะที่หนองสนามบิน
ข้างสำนักสงฆ์บ้านน้ำอ้อมหมู่๘
ตำบลน้ำอ้อมอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ตำรวจสพเกษตรวิสัยได้รับแจ้ง

นำเด็กหญิงสี่คนขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองราย
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกสองราย
ทั้งหมดมีอายุแค่สิบเอ็ดขวบนะฮะ
เรียนอยู่ชั้นปห้าโรงเรียนบ้านน้ำอ้อม
คุณดูสิสภาพน่าสลดใจจริงนะครับ
เด็กหญิงคนหนึ่งที่รอดชีวิตขึ้นมาได้นะฮะ
ก็คือเด็กหญิงเนธนามสมมุตินะ
อายุสิบเอ็ดขวบเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าเลิกเรียนกันแล้ว
เพื่อนซึ่งเป็นเด็กทั้งผู้ชายสามคน

ชักชวนไปเล่นน้ำคลายร้อนกันที่หนองน้ำสาธารณะ
เพิ่งจะขุดมาได้ประมาณสามปี
ระดับน้ำตื้นนะที่ริมตลิ่งนะฮะ
ตอนนั้นไม่รู้นะว่าเดินต่อไปมันจะเป็นร่องน้ำลึก

ขณะเกิดเหตุเพื่อนบางคนนั่งเล่นบนกระท่อมริมตลิ่ง
แต่ว่าตัวน้องเนธที่รอดชีวิตกับกลุ่มผู้เสียชีวิตรวมห้าคน

ใช้สายยางจับต่อกัน

กระทั่งมีคนที่อยู่ปลายสายยางเนี่ยนะฮะ

ทำให้ดึงเพื่อนอีก สี่ห้า คนลงไปด้วย
น้องเนธพอจะว่ายน้ำเป็นก็เลยกระเสือกกระสนขึ้นจากน้ำได้
แล้วก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ
จากพระที่ท่านกำลังกวาดลานวัด
แล้วก็จากชาวบ้านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ริมหนองนะฮะ

ใช่ค่ะตอนนั้นเลิกเรียนแล้วค่ะ

อืมปห้าทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ

มีแต่เด็กทั้งนั้นเลยที่ไปเล่นน้ำกันนะฮะ

ส่วนบรรยากาศที่บ้านที่จัดงานศพของน้องปันทิตาไขลีนะฮะ
ทางด้านของผู้บริหารโรงเรียนและครู
รวมถึงเพื่อนนักเรียนก็มาเคารพศพด้วยความเสียใจแล้วครับ
ขณะที่แม่ของน้องปันทิตาบอกว่าไม่มีลางบอกเหตุใดนะ
แต่สังเกตเห็นว่าลูกสาวจะร่าเริงแล้วก็หน้าตาสดชื่นแจ่มใสเป็นพิเศษ
กว่าที่เคยเป็นมาก็ไม่ได้เฉลี่ยวใจใดทั้งสิ้นนะครับ
ขณะที่เด็กหญิงอีกคนที่เสียชีวิตคือเด็กหญิงสุภาวดีนะฮะ
แม่ก็คือนางสุบินคุณะ
คุณแม่ก็บอกว่าไปทำงานที่โรงงานในจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็เมื่อคืนก่อนเกิดเหตุนะครับเธอหลับอยู่ที่ห้องพัก
กรอนประตูก็หลุดทำให้ประตูห้องพักเปิดอ้าออกมา
ตอนนั้นเธอรู้สึกแปลกใจมากแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลางร้าย
จะเป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกสาวนะครับ
จนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้ลูกชายโทรมาบอก

ทีนี้อยากจะบอกกับดวงวิญญาณของลูกสาว
ว่าให้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เกิดมาชาติไหน

กับตากับยายนะลูกเด้อเกิดชาติใดขอเป็นแม่เป็นลูกคือเก่า
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเช้าวันนี้นะครับ
เพราะว่าศูนย์เสียเด็กนักเรียนในโรงเรียนไปถึงสี่รายนะคุณนะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ทุกคนก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผู้บริหารโรงเรียนบอกว่าที่ผ่านมาโรงเรียนก็เน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยทางน้ำให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง
มีการบอกมีการกล่าวกันนะฮะระวังเรื่องของเด็กไปเล่นน้ำแล้วจะจมน้ำจมท่านี่ผอวิสารนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นหลังเวลาเรียนซึ่งเด็กเนี่ยนัดกันไปเที่ยวเล่นน้ำหลังจากเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ครั้งนี้โชคร้ายนะครับเนื่องจากสายยางที่เด็กใช้แทนเชือกนะ
ใช้แทนเชือกที่ผูกไว้กับซุ้มริมน้ำเนี่ยมันเกิดหลุดคุณ ปกติมันอาจจะมีเชือกผูกอยู่กับซุ้มริมน้ำ
เด็กก็จะจับเชือกกันไปค่อยไต่เชือกลงน้ำกันไปแต่คราวนี้ใช้สายยางมาผูกแทน
สายยางเนี่ยมันผูกได้ไม่แน่น ผูกไม่แน่นเหมือนเชือกนะครับมันก็เลยหลุดนะฮะ
ทำให้เด็กทั้ง สี่ห้า คนร่วงลงไปนี่สายยางที่ผอมาให้ดูแบบนี้
ซึ่งทางโรงเรียนเองแสดงความเสียใจกับผู้ปกครองของเด็กด้วย
ต่อจากนี้ทางโรงเรียนจะได้กำชับเด็กนักเรียนคนอื่นให้มากขึ้นนะ
เพราะมีประสบการณ์จากเหตุร้ายครั้งนี้แล้วนะฮะโอ้สลดใจนะครับ
ไม่ใช่ทางโรงเรียนอย่างเดียวผู้ปกครองเนี่ยต้องย้ำเลยนะคะ
บอกลูกหลานอย่าไปเล่นเด็ดขาดเพราะน้ำกับเด็กอันตรายจริง ใช่ฮะ